กลับมาในช่วงนี้คึกคักกันหน่อยนะน้องใบตอง

เป็นช่วงที่เราจะไปดูกันครับว่า
นี่แหละร้านส้มตำร้านหนึ่ง เป็นชื่อร้านส้มตำของร้านป้าแตง อืมค่ะ

ฟังแล้วส้มตำเนี่ยนะมันก็ยังดูธรรมดาธรรมดาใช่ไหม

ร้านนี้เขาบอกว่ามีทีเด็ดในการมัดใจลูกค้า

พาคุณผู้ชมมาตามติดอาชีพแม่ค้าขายส้มตำร้านนี้ค่ะ

ลับในการเรียกลูกค้าจำนวนมากให้เข้ามาอุดหนุนค่ะ
แต่สูตรเด็ดเคล็ดลับที่ว่านี้จะเป็นอะไรนั้น

เมื่อเดินทางไปถึงร้านส้มตำป้าแตง

แขวงวงสว่างเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร
หรือที่ประชาชนย่านนี้เรียกกันว่าโค้งพระจอม
ก็ต้องตกอกตกใจกับจำนวนลูกค้าที่ล้นหลาม
ต่างเข้าไปนั่งจับจองโต๊ะกันแน่นร้าน
ซึ่งสูตรเด็ดเคล็ดลับของส้มตำร้านนี้
นางดวงจิตขันทองคำหรือป้าแตงอายุ สี่สิบเก้า ปี

หัวใจสำคัญอยู่ที่เครื่องปรุงที่ทำเองกับมือ
โดยเฉพาะพริกป่นข้าวคั่วและถั่วลิสง

ก่อนนำไปเป็นส่วนผสมของเมนูสารพัดตำ
ที่บอกเลยว่าแซ่บเวอร์
เราก็ทำแบบเราเอาใจทำใช้ของดีอะลูก
แบบไม่ต้องเอากำไรมากเอาพออยู่ได้พอ

หมักด้วยเครื่องปรุงและข้าวคั่วอย่างดี
นำไปย่างด้วยเตาถ่านให้พอเกลียม
จนหอมมีรสอมหวานนุ่มอร่อย

ที่ใช้ข้าวโพดฝักไม่แก่จนเกินไป

เหมาะกับการนำไปทำเมนูตำข้าวโพดนั่นเองค่ะ
อาชีพขายส้มตำป้าแตงบอกว่า
ทำมานานกว่า ยี่สิบแปด ปีแล้ว
ขายอยู่อีกฝั่งหนึ่งในระแวกเดียวกัน
แต่เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีจนต้องปิดร้าน
ก่อนมาเช่าที่ริมถนนทำเลดีในชายคาแห่งนี้
ทำให้มีกำลังใจในการค้าขาย
สามารถส่งลูกสามคนเรียนหนังสือจนจบ
เราก็ทำแบบมันสบายสบายใจ
ทำธุรกิจของเราอย่างเงี้ยได้น้อยได้มากแล้วก็ค่อยเก็บเอา
ก็ต้องสู้เรามีอาชีพอย่างนี้เราก็สอนลูก

ขยันในอาชีพรอยยิ้ม
และการใส่ใจลูกค้าของป้าแตง
ทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่ตามไปอุดหนุนเป็นประจำ

มากี่ครั้งรสชาติก็ยังอร่อยถูกปาก
พี่เขาร้านนี้นี่อร่อยมากเลยอะ
พี่ก็เลยแบบว่ามาทานเป็นประจำ
หน้าตาดี รสชาติอร่อย อัธยาศัยดีค่ะ

ชอบน้ำตก มันมันอร่อยอะ มันแซ่บ มันแบบมันเผ็ดดีอะไรเงี้ย

สามารถไปอุดหนุนส้มตำของป้าแตงได้

ถัดจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
จอมเก้าพระนครเหนือหรือโค้งพระจอม
ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงไปจนถึง สี่ทุ่มครึ่งของทุกวันค่ะ
ก็ต้องขอมอบเงินสนับสนุนให้กับป้าแตงนะคะ

ในการประกอบอาชีพขายส้มตำ
แล้วก็ทำส้มตำอร่อยๆให้กับลูกค้าต่อไปค่ะ
ส้มตำเป็นร้านที่ขายดีมากอยู่แล้ว

คุณชนะยังบอกเลยว่าน่ากินมาก

ไปเลยค่ะต่อไปเดี๋ยวพาไปวิ่ง วิ่ง
วิ่งอะไรเนี่ยมันมีอย่างนี้ด้วย
วิ่งควายไงอันนี้วิ่งควายจริง

เดี๋ยวพาไปดู
ไม่ต้องพาไปดูประเพณีวิ่งควายที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
เขาบอกว่าเป็นการสร้างความสนุกสนานสมัครสมานสามัคคีด้วยค่ะ
ความสร้างความสามัคคีให้กับกระบือที่นั่น
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจริงแล้วเนี่ยบรรยากาศมันต้องสนุกสนานมากแน่นอนนะคะ โอเค
ที่จังหวัดชนบุรีนะคะจัดการแข่งขันวิ่งควายคราดนาปีนี้
จัดขึ้นเป็นปีที่หกค่ะบริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านบึงขยายอำเภอบ้านบึง
ส่วนบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานแน่นอนนะคะ
ทันทีที่เริ่มการแข่งขันเจ้าทุยแต่ละตัวก็พากันจ้ำอ้าวจ้ำอ้าว
วิ่งสู้ฟัดหน้าตั้งแบบไม่ถังไม่ถามสุขภาพของคนถือคลาดสักคำ
บอกแบบนี้บางคนวิ่งตามไม่ทันวิ่งตามควายของตัวเองไม่ทัน
คราดหลุดมือก็ล้มลงกลางทางคลุกโครนกันไปทั้งตัวแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
โอ้โหวิ่งน้ำกระจาย ฉันกลัวควายเหยียบจังเลยค่ะขณะ
ที่เจ้าของควายหลายคนก็เตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะคะ
สามารถวิ่งไปกับควายจนถึงปลายทางได้สำเร็จ
งานนี้เรียกว่าหอบไปตามกันทั้งคนทั้งควายค่ะ
สำหรับการแข่งขันควายไทยครั้งนี้นะคะจะแบ่งออกเป็นหกรุ่นด้วยกัน
ทั้งรุ่นใหญ่รุ่นซุปเปอร์รุ่นจิ๋วพิเศษรุ่นจิ๋วเล็กรุ่นจิ๋วและจิ๋วน้องใหม่
จิ๋วน้องใหม่ จิ๋วน้องใหม่ค่ะส่วนรางวัลชนะเลิศนะคะ
เจ้าของควายจะได้รับเงินสด สามพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล
และจะได้สิทธิ์ส่งควายเข้าแข่งขันในงานวิ่งควายระดับจังหวัด
ที่จะมาถึงในเดือนตุลาคมนี้ด้วยค่ะโอ้ยตายแล้ว
นี่มีควายที่สีไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยนะ
ควายเผือก อันนี้ต้องเตรียมตัวมาอย่างดีเลย
เผือกตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านใช่ไหม

เผือกร้อนเดี๋ยวไปติดตามข่าวบันเทิงกัน

เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ไปที่จังหวัดเลยไปรู้จักกับเจ้าต้นสะพุง
ต้นสะพุงเนี่ยนะ เคยเห็นแต่พุงคุณเนี่ย แต่ต้นนี้เป็นต้นสะพุงไม่เกี่ยวอะไรกับพุงผม

ต้นสะพูนี้มันใหญ่มากขนาดสี่สิบคนโอบนะครับ
แต่ผมเนี่ยคนเดียวอบก็พอแล้วล่ะ

เจ้าต้นสะพุงที่เห็นอยู่นี้นะครับ

เขาบอกว่าเป็นต้นสะพุงที่อายุร่วมเนี่ยสองร้อยปี

อยู่กลางป่านะครับมีรากขนาดใหญ่โผล่ขึ้นพื้นดินแตกระแหงไปทั่วบริเวณลำต้นเนี่ยโดยชาวบ้าน
ก็ทำการพิสูจน์จับมือล้อมนี่แหละครับเห็นไหมสี่สิบคนสี่สิบคนนะครับถึงจะ
จริงนะคะไม่ใช่คนตัวเล็กด้วยนะคะตัวใหญ่ก็มีนะคะ
โหกว่าจะล้อมมันได้นะครับใช้คนถึงสี่สิบคน
แล้วก็ห่างออกไปยังพบต้นไม้สะพุงแล้วก็ต้นตะเคียนต้นประดูกขนาด สี่ถึงห้า คนโอบ
เรียกได้ว่าแถวนั้นมีแต่ ต้นไม้ ใสใหญ่ทั้งนั้นนะครับ เรียงรายกันทั่วบริเวณร่วมสิบต้นครับ ต้นไม้ใหญ่ ค่ะ
ป่าช้าแห่งนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่เป็นป่าสมบูรณ์นะครับร่มรื่นมากที่สุดของจังหวัด
แถมยังอยู่ติดกับแม่น้ำอีกด้วย
นายประคองสนทราวิวัฒน์นะครับอายุ ห้าสิบห้า ปีกำนันตำบลชัยพฤกษ์กล่าวว่า
ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นต้นไม้สะพุงแล้ว
ได้สอบถามผู้เท่าผู้แก่อายุกว่า แปดสิบ ปีในหมู่บ้าน
ทราบว่าต้นไม้สะพุงต้นนี้อยู่ในป่าช้าของหมู่บ้านจำนวนห้าหมู่บ้านนะครับ
ตำบลชัยพฤกษ์เนี่ยมีอายุร่วมสองร้อยปีเจ้าต้นที่เห็นอยู่นี้ครับ
ขนาด สี่สิบ คนโอบ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองเลย
ที่ติดแม่น้ำ โดยชาวบ้านเนี่ยก็ได้ร่วมกันอนุรักษ์ต้นไม้ทั้งหมด

ซึ่งปัจจุบันก็มีนักท่องเที่ยวแวะมาดูและพิสูจน์เป็นจำนวนมาก
ชาวบ้านครับจึงจัดชมรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ภูบ่อบิต ตำบลชัยพฤกษ์ขึ้นมานะครับ
เพื่อช่วยกันปกป้องอนุรักษ์ต้นไม้ต้นสะพุงที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลย
ให้เยาวชนและนักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติมาศึกษาข้อมูล
และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดอีกด้วยครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมถ้าเราอนุรักษ์ผืนป่าไว้นะคะ

เราก็ยังได้เห็นธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์แบบนี้อยู่ด้วย ครับ

ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาทักทายผ่านทางไลน์นะคะ

โอ้โหแล้วก็ได้ตอบไปบ้างไม่ได้ตอบไปบ้าง
ต้องขออภัยแต่ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ร่วมไลน์มาพูดคุยกับเรานะครับ
หลังจากรายการตลอดข่าวอย่าเพิ่งหนีไปไหน

กับศึกวอเล็กบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย

ถ่ายทอดสดต่อกันจากรายการนี้

เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ